อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่จะไม่รู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมดูแล้วจะยิ้มหรือจะยี้หรือจะ ขนลุกดี อ้าว
เพราะว่าเราเจอเจ้าวายร้ายบุกอุกอาจเข้าไปในห้องน้ำสีชมพูฟรุ้งฟริ้ง

ตัวอะไรอยากรู้ใช่ไหมคะไปตามจับมันกันค่ะ
ตลอดข่าวขำๆวันนี้พาไปดูปฏิบัติการพิเศษของหน่วยกู้ภัยเทศบาลเมืองตาก
หลังจากที่ได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ให้มาจับ
ตุ๊กแก่
แน่นอนล่ะครับเมื่อประชาชนเขาเดือดร้อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะรออะไร
หน้าที่หลักของพวกเขาก็คือทำ
ให้ประชาชนมีความสุข ไม่รอช้า
เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในห้องน้ำทันที
ได้ข่าวว่าเจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้เนี่ยมันกบดานอยู่ในห้องน้ำสีชมพูห้องนี้
การปฏิบัติภารกิจเป็นไปด้วยความยากลำบากก็ตัวมันเล็กกระเปี๊ยกเดียวนี่แหละครับ
ทั้งเอาไม้กวาดเข้าไปแย่ ทั้งเอาไม้เข้าไปแคะแคะมันก็ไม่ยอมออกมาละ
วิ่งไปไหนแล้วล่ะครับนั่นเหมือนเห็นแว๊บโอ้นั่นไงอยู่ใต้หลังคา
บซะงั้นล่ะครับ
โอ้โห

เจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งออกมาจากห้องน้ำ

แกมันยังไม่ออกจากห้องน้ำเลย
กลับมาก่อนกลับมาจับก่อน
จะว่าไปเจ้าหน้าที่เขาก็คนเหมือนกันล่ะครับ
ก็ต้องมีการกลัวกันบ้าง

แล้วกลับไปปฏิบัติภารกิจกันใหม่
อ้าวขึ้นไปเลยครับพี่ขึ้นไปเลย
นั่นแหละครับตุ๊กแกมันอยู่ใต้หลังคา
มันยังไม่ยอมจำนวนง่าย
แย่มันเข้าไปแย่มันเข้าไป
คราวนี้แหละจับให้ได้จับให้ทัน
มันไปไหนไม่รอดแน่ๆ
ได้ไหมได้ไหมและแล้ว
นั่นไงล่ะครับจับได้แล้วเจ้าตุ๊กแก

ไม่รู้ ดึงอย่างนี้ต้องไม่รู้แต่ ตัวใครตัวมันละ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
และแล้วเจ้าตุ๊กแก่ตัวร้าย
ก็โดนจับได้คาไม้แบบนี้นี่แหละครับ
อ้าวไหนดูหน้าหน่อยสิ
เจ้าตุ๊กแก่ตัวที่ทำให้เจ้าหน้าที่ของฉันเนี่ย
ลำบากแหม
ทำหน้านิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะแก
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเล่นเอาเจ้าหน้าที่ฉันเนี่ยวิ่งขวัญผวากันเลยนะ แลมแลมแลม
เลย

จะได้เห็นชัดว่านี่คือตุ๊กแก่
คุณคิดดูโกลหนมากคุณจะจับได้

แต่สุดท้ายตัวร้ายวายร้ายก็ถูกจับได้
โดยพี่กู้ภัยที่มีความเก่งกาดในเรื่องของการจับสัตว์มาก